ใกล้ตุจีนแล้วนะฮะใครที่ค้าขายข้าวของอาหารหรือว่าขนม
ต้องมีการปรับตัวพาคุณผู้ชมไปดูอารัวที่ทำเป็นรูปแบบของทอง
ตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีทีเดียวนะฮะ
ไปดูแม่ค้ากำลังง่วนกับการทำเลยเห็นไหม
ทำไมเหมือนของจริงมากเลย น่ากิน อารัวสัปดาห์ที่แล้วเราทำอารัวอะไร
สตอจำได้ใช่ไหม อันนี้เป็นอามรัวทองคำแท่ง ได้
รับเทศกาลตุจีนหรือปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีน
เทศกาลมงคลการไหว้เจ้าไหว้พันธบรุษนะ
ต้องใช้ขนมที่มันเป็นสีสันมงคล

แล้วก็ขนมต่างที่เขาใช้กันในเทศกาลตรุษจีนนะฮะ

ร้านบ้านขนมคุณนายที่จังหวัดพิศนุโลกของคุณอมรทิพย์
เศรษฐศิริวัฒนาอายุสามสิบเก้าปี
กำลังนั่งทำอารัวเพื่อเป็นทางเลือก

สีทองสีแดงก็เป็นสีมงคลของเทศกาล

ดูสิทั้งสวยแล้วก็ทั้งน่าทาน
นะฮะอันนี้เป็นถุงทองนี่นะครับนะฮะร้านขนมร้านนี้เขาเริ่มทำอาลัวทองแท่งขาย
ตั้งแต่เทศกาลตรุษจีนของปีที่แล้วมีคนสนใจเยอะครับเพราะมันเป็นมงคลด้วยสีทองสีแดง
แล้วก็สั่งจองเข้ามาทำให้ยอดขายเนี่ยโอ้โหแตกลายมากมาย
เป็นผลิตภัณฑ์หลายอย่างนี่เป็นดอกไม้สีแดงก็มีนะฮะเนี่ยครับ
เป็นดอกไม้มงคลแห่งโชคลาภอย่างที่บอกไปตอนนี้ยอดขายเนี่ยสั่งซื้อมาแล้วเนี่ยเยอะ
เป็นยอดจองสามร้อยกว่ารายนะครับคุณผู้ชมราคากล่องเล็กเก้าชิ้นสองร้อยบาท
กล่องใหญ่สิบแปดชิ้นสี่ร้อยบาทใครสนใจก็เข้าไปที่เพจนะฮะ
บ้านขนมคุณนายหรือเบอร์โทรศัพท์ที่กำลังจะขึ้นให้หน้าจอนะฮะ
ก็ยังสั่งซื้อกันได้ทันอยู่เพราะเดี๋ยวจะไหว้กันช่วงสิ้นเดือนนะ
ใช่ ไหว้เสร็จก็กินต่อเลย เทศกาลตรุษจีนนะครับ
ต่อเลยหรือบางทีอาจจะกินก่อนอากงอาม่าก็ได้
เพราะเห็นแล้วน่ากินเหลือเกิน